มีการเปิดเผยข้อมูลลับออกมาจากจอมแฉ
เป็นข้อมูลในอีเมลของนางฮิลลารีคลินตันค่ะซึ่งเนื้อหาบางส่วน

ประธานการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของนางคลินตัน
ซึ่งอีเมลฉบับนี้ได้เผยให้เห็นว่าทั้งคู่
พูดคุยถกถึงประเด็นความเป็นไปได้ของสงครามอวกาศ
ซึ่งนักบินอวกาศรายนี้ระบุว่า
หรือสิ่งมีชีวิตนอกโลก
ไม่ค่อยนิยมความรุนแรงทางการทหารทั้งบนโลกหรือแม้แต่ในอวกาศ
แต่ว่ายังมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามในอวกาศ
คลินตันเคยให้สัญญาไว้ว่า
ถ้าได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
และเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานางคลินตันยังได้ให้สัมภาษณ์กับ
เป็นการเปิดเผยกับผู้จัดรายการที่เชื่อว่าตนเองเคยถูกเอเลี่ยนลักพาตัวไปหลายครั้ง
โดยเมื่อผู้จัดรายการถามนางคลินตันว่าเชื่อเรื่องของเอเลียนหรือไม่
ลินตันได้ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะต้องขอดูข้อมูลทั้งหมดก่อน
แต่ก็เชื่อว่าเรื่องราวชีวิตนอกโลกที่ผู้คนได้พูดถึงกันอย่างหนาหูก่อนหน้านี้
ก็น่าจะมีเขาโครงความเป็นจริงอยู่บ้าง
เพราะถ้าไม่มีมูลก็คงไม่มีใครหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยค่ะ